ก็สามารถผ่านเข้าสู่รอบสิบหกทีมได้ครับ

มีปลื้มจิตถิ่นขานุสราต้อมคำนำทัพไปนะครับอัชราพรคงยศ
พวกนี้ก็นำทีมเล่นในสโมสรชิงแชมป์เอเชียที่เพิ่งจะได้แชมป์กับสุพรีมมา
เดินทางจากท่ากัศยานสุวรรณภูมินะครับเมื่อช่วงค่ำเมื่อวานนี้ไปยังเมือง คาโนย่าของญี่ปุ่น
ใช้เวลา สิบเอ็ด วันครับในการเก็บตัวฝึกซ้อมก่อนจะสู้ศึกเอเชียนเกมที่อินโดนีเซียในช่วงเดือนสิงหาคมถึงกันยายนนี้
นายสมพรใช้บางอย่างนายกสมาคมก็เชื่อว่าการไปเก็บตัวครั้งนี้จะช่วยเสริมสร้าง สมรรถภาพร่างกายนะครับ
ให้กับนักกีฬาให้ดียิ่งขึ้นแล้วก็การไปเก็บตัวครั้งนี้จะมีนักกีฬารุ่นใหม่ติดทีมไปด้วยทำให้เชื่อว่า จะได้รับประสบการณ์มาปรับใช้ในอนาคต
ที่เป้าหมายในเช่นเกมตั้งเป้าเข้ารอบรองชนะเลิศ
ญี่ปุ่นแล้วก็ฮ่องกงแล้วก็ฟิลิปปินส์
แล้วก็จะพยายามเป็นที่หนึ่งของกลุ่มให้ได้ครับ
วอเล็กบอลชายครับในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีนะครับ
ชิงแชมป์เอเชียครั้งที่สิบเก้าที่บาเรน
พบกับเติร์กเมนิสถานปรากฏว่า ไทยชนะวุดวิดครับสามต่อสองเซตนะครับ
ทีมไทยก็ผ่านเข้าไปยืนรอในรอบสิบหกทีมสุดท้าย
รอพบกับผู้ชนะระหว่างทีมอันดับสิบสองหรือว่าอันดับยี่สิบ
ที่จะแข่งขันกันในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมครับ
ส่วนวันนี้ทาง เฟซบุ๊คแฟนเพจนะครับของไทยรัฐทีวีจะมีการถ่ายทอดสดเกมรอบแรก
คู่ระหว่างอีรานเจอกับเกาหลีใต้นะครับ
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาก็ติดตามกันได้ครับ